วันเลขออกแบบนี้หลายคนจดใจจดจ้องรอคอยตัวเลขเด็ด

บรรดาดาราหลายคนนะคะโดยเฉพาะเลขเด็ดจากพี่สุ
เพราะงวดที่แล้วเนี่ยพี่สู่เขาให้เลขไว้แล้วตัวพี่สู่เองเนี่ย
ก็ถูกรางวัลเกือบล้านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งอาจจะได้โชคมาจากโรงศพ
ซึ่งเป็นแฟนคลับของพี่สุนั่นแหละนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมภาพนี้พร้อมกันนะคะ
บอกเลยว่าใครไม่เชื่อแต่พี่สุเชื่อจ้า
ว่ารังพึ่งขนาดใหญ่ที่มาเกาะบริเวณต้นไม้

จะมาพร้อมกับโชคลาภก้อนใหญ่
พี่สุนารีโพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
นางพญาพึ่งมาทำรังที่บ้านโคราช
สาธุขอให้ลูกมีโชคลาภหมานเถอะ
มันหมาเนี่ยมันแปลว่าเยอะมาก

ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า

เพื่อจะรับทรัพย์เหมือนกับพี่สุนารีบ้าง
ที่ถูกลอตเตอรี่แทบจะทุกงวดนะคะ
แต่ว่าพออ่านไปอ่านมาอ่านคอมเมนต์นะคะ
ก็ไปสะดุดกับชื่อโปรไฟล์ที่ว่า
ซึ่งเป็นชื่อของลูกทุ่งสาวพี่ฮายอภพรนี่แหละ

เข้ามาถามแบบนี้แหละเลขอะไรเจ๊

แต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยพี่ฮายบอกว่าเข็ดนะ

ก็บอกว่าเข็ดเจอเลขเด็ดก็เอาใหม่ตลอดนะพี่ฮาย
นี่โซโลแกนของคุณหรือเปล่าใบตอง

ใช่จริงแล้วเนี่ยพี่สุเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
ว่าขำบอกว่าถ้างวดนี้ให้ถูกอีกอะ

แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าพี่สุเองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปหลายงวดที่ผ่านมา
ถูกรางวัลแทบทุกงวดแทบไม่มีงวดไหนเลยที่พี่สุไม่ถูก
และหลายคนที่ตามโซเชียลของพี่สุเนี่ยก็ถูกเหมือนกันคุณ
เอาไม่แน่นะถ้าเคลื่อนขึ้นมาทำไงบอกใบ้ขนาดนี้
ไม่รู้สิแต่ว่าใช้วิจารณญาในการซื้อในการชมเนาะ

เอามาฝากแบบว่าเป็นแบบอะไรที่น่ารักแล้วกันคุณผู้ชม
อย่าไปซีเรียสกันมากนะคะ